ส่วนความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของอดีตเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดพังงาเนี่ยนะคะ
ออกมาแถลงข่าวด้วยตัวเองนะคะโดยเฉพาะ ข้อคอรหาเรื่องกล้องวงจรปิด
ใช้งานได้ทั้งหมดแต่ที่ใช้งานไม่ได้นั่นก็คือระบบบันทึกภาพหรือว่าระบบเซิร์ฟเวอร์นั่นเองค่ะ
ได้ชี้แจงต่อสื่อมวลชนแล้วก็นายชัยนรงค์อนุกูล
ซึ่งเป็นน้องชายของนายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
และการแถลงข่าวในวันนี้ก็เพื่อชี้แจงทุกข้อสงสัยของสังคม
โดยเฉพาะเรื่องของกล้องวงจรปิด
มีเพียงระบบบันทึกภาพหรือเซิร์ฟเวอร์ที่ขัดข้อง
ซึ่งได้ส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องไปตรวจสอบในเรื่องนี้แล้ว
ส่วนกรณีที่พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กทำนองว่า
การตายของนายธวัชชัยเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติแล้วก็อาจจะมีบุคคลที่สามทำให้ตายนั้น
ส่วนที่สถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องนะคะวันนี้ค่ะก็มีการสอบปากคำพยานเพิ่มเติมด้วยนะคะนั่นก็คือ
นายสมมาตรนาควงและสิบตรีสุนันท์กมลภพเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคาร ดี เอส ไอ พร้อมนายสหรัฐวงศกุลวิวัฒน์เป็นหัวหน้าชุดจับกุมผู้ต้องหาของ ดี เอส ไอ ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกมานะเพาะช่วยผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง
ยืนยันด้วยนะคะว่าการสอบสวนคดีนี้ทำอย่างตรงไปตรงมา
พยานหลักฐานที่ปรากฏไม่มีแรงกดดันในการทำคดี
ขณะที่การสอบปากคำพยานตอนนี้สอบไปแล้ว สิบสาม ปาก
ในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม กันยายนนี้ได้เชิญนายชัยนรงค์อนุกูล
ซึ่งเป็นน้องชายผู้เสียชีวิตและพยานชุดใหม่
จากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนามาสอบปากคำอีกครั้งค่ะ